อันนี้เนี่ยมันเป็นศึกที่เกิดขึ้น

พนักงานผู้หญิงที่เขาขายตั๋วรถตู้เนี่ยนะ
โดนเจ๊ที่ขายตั๋วรถทัวร์เดินพุ่งมาถึง
แล้วซัดเลยชกหน้าเลยค่ะ
รวมถึงเหตุการณ์นี้มันผ่านมาสามเดือนกว่าแล้วนะ
แล้วที่สำคัญคนขายตั๋วรถตู้เนี่ยนะ
โดนสามีของเจ๊ที่ขายตั๋วรถทัวร์ข่มขู่ ด้วยค่ะครับ โอ้โห
ลูกศรเขียวผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นพนักงานขายตัวรถตู้มาแล้วค่ะ
เจ๊มาแล้วโอ้โหซัดเข้าไปชกเข้าไปเต็มหน้า

ใช่เจ๊น่ะขายตั๋วรถทัวร์นะชกไปแบบนี้
สามีของเจ๊ไปห้ามสามีของเจ๊เดินตามมา
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไปห้ามค่ะคุณ ผู้ชมครับ
เหตุการณ์ เดี๋ยวก่อนตอนห้ามเหมือนจะดีเลยนะพี่น้ำแข็ง
แต่เหมือนตัวผู้ชายยังชี้หน้าด่าต่ออีกเหรอ
ใช่จังหวะแบบนี้คือเหมือนกับชี้หน้าแล้วคุยอะไรกันบางอย่าง
อันนี้เราไม่แน่ใจ ซึ่งมีการหันมามองหน้าแล้วก็เดินไปค่ะ ครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นี่ที่บขศอุดรนะคะ
บันทึกภาพเหตุการณ์ได้คนที่เดินอาดอาดไปแล้วชกแล้วซัดเนี่ยนะ
คือเจนีเจนีเนี่ยเขาเป็นพนักงานขายตัวรถทัวร์ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่พฤษภาแล้วอะค่ะ
ทีนี้ ฝั่งคนเจ็บก็คือคุณวิที่ขายตั๋วรถตู้เนี่ยนะ
ก็ไปแจ้งความเอาไว้คิดดูสิสองเดือนสามเดือน
เหตุการณ์ผ่านมาเอ๊ะทำไมนะคดีไม่คืบหน้าเลย
เราก็เลยคุยกับคนขายตั๋วรถตู้คุณวิหน่อยละกันค่ะ
เล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะจริงคุณวิก็นั่งขายตัวรถตู้อยู่นะ
แล้วมีผู้โดยสารต่างชาติมาซื้อตั๋วรถตู้จะไปขอนแก่นร้อยเก้าสิบ
ผู้โดยสารต่างชาติเออเปลี่ยนใจไม่เอาละไม่ขึ้นรถตู้ละ

ทีนี้คุณวิก็โอเคคืนเงินให้หนึ่งร้อยเก้าสิบให้กับต่างชาติแบบเต็มจำนวน

เจนีเจนีเข้ามาต่อยหน้าเข้ามาทำร้ายร่างกายเลยอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะทางผัวของเจนี
ที่เป็นเทศกิจนะนะชื่อว่ารองไก่
อ่าเขาดูแลความเรียบร้อยอยู่ที่บขสที่นี่ พอดีครับ เออ
มาชี้หน้าแล้วบอกเธอว่าอย่าทำตัวมีปัญหานะ

ใช่ใช่เหมือนกับใส่เสื้อกั๊กใส่เสื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม สีดำ

บอกว่าอย่าทำตัวมีปัญหานะแล้วจะรู้ว่ากูน่ะเป็นใคร โอ้โห

หลังจากนั้นค่ะคุณวิบอกเลยนะว่า
โดนรองไก่เนี่ยนะผัวของเจนี่เนี่ยทำตัวเป็นมาเฟีย
คมคูคุกคามตัวคุณวิเองก็รู้สึกไม่ปลอดภัย
ถึงขนาดที่ว่าไม่เอาอะ ขอไม่ทำงานละครับ

ทีนี้เหตุการณ์ตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาใช่ไหม
จนมาถึง ยี่สิบห้า กรกฎาเนี่ย
มารู้ว่าคนขับรถตู้บริษัทเดียวกันกับคุณวิเนี่ย
ก็โดนกลุ่มเจนีทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
เรื่องอะไรอะโอ้ยอันนี้คนขับรถตู้
คุณผู้ชมดูหน้าเนี่ยมีเลือดแบบนี้
เพราะว่าโดนหาว่าไปแย่งผู้โดยสาร
ทีนี้ฝั่งคุณวิบอกโหยนี่คนขับรถตู้ของฉันยังโดน
แล้วฉันน่ะโดนเรื่องสองสามเดือนก่อน
คดียังไม่คืบหน้าฉันร้องสื่อเลยละกัน

เราต้องฟังฝั่งเจนีที่เป็น พนักงานขายตั๋วรถทัวร์ด้วยเออ

นี่เจนีดอกไม้ส้มเหมือนวันที่สิบเจ็ดเลยนะ
วันที่ก่อเหตุก็ทัดดอกไม้ติดกิ๊บส้มแบบนี้

ก็ทำไมอะก็ฝั่งนั้นบอกเวลาผิดอะ
เขาบอกเวลาผิดจะแย่งผู้โดยสาร
คืออย่างนี้วันนั้นผู้โดยสารต่างชาติเดินเข้ามาถาม
ทางเจนีว่ารถทัวร์ไปขอนแก่นออกกี่โมง
ทีนี้เจนีก็เลยตอบไปว่าออกเจ็ดโมง
ผู้โดยสารก็แย้งว่าอ้าวทำไมคนขายตั๋วรถตู้น่ะ

เพื่อต้องการให้ผู้โดยสารมาขึ้นรถตู้

ก็คือเหมือนผู้โดยสารมาซื้อตัวรถตู้ไปแล้วไง
ทีนี้ก็แวะไปดูหน่อยซิรถทัวร์ออกกี่โมง

เจนีบอกเอ้าทำไมทางนู้นบอกเวลาไม่ตรงกัน
บอกเวลาผิดนี่กะจะกั๊กใช่ไหม
กะจะให้ผู้โดยสารไปซื้อตัวรถตู้ใช่ไหม
ใจค่ะพี่บุ๊คเดินไปหาเลย
แล้วทำไมอะทำไมต้องโกหกผู้โดยสารแบบนั้น

แล้วที่ทะเลาะกันเนี่ยถึงแม้ว่าคลิปในกล้องวงจรปิด

บอกว่าฝั่งวิด่าถึงพ่อถึงแม่
ฟิลขาดสิคะปล่อยหมัดไปตามที่เห็นนี่แหละ

ไม่คิดเหมือนกันนะว่าฝั่งวิจะไปแจ้งความ
แล้วมาหาว่าผัวฉันเนี่ยเป็นมาเฟียคุมบขศ
เป็นผู้มีอิทธิพลคุมบขศอีก

หนูจำไม่ได้ว่ารถพี่ออกกี่โมง

นี่

ก็เลยเดินไปหาเขา

เราก็จบพี่นีไม่ได้สนใจว่า คือ เราใจนักเลงพอ แล้วก็เราไม่ได้ เราไม่ได้ติดใจ ไม่ได้ติดใจ ติดใจแค่ว่าทำไมต้องโกหกผู้โดยสารแค่นั้น เอ๊ะอันเนี้ยจริงๆอะ

ให้มาดูแลความสงบเรียบร้อยที่บขศในสามปีกว่าแล้ว
ผมก็เสียใจนะที่ถูกกล่าวหาว่าผมเป็นมาเฟียผมเป็นผู้มีอิทธิพล

คือถ้าเกิดว่ามีเรื่องทะเลาวิวาสกันเนี่ยก็จะว่ากล่าวตักเตือนทุกคน
ไม่ได้เข้าข้างใครแม้ว่าคู่กรณีเนี่ยจะเป็นเมียผมก็เถอะ
แต่ก็นี่ไงพอมันมีเรื่องแบบนี้มาแล้ว
ก็อย่างที่บอกค่ะเราก็ฟังฟังทุกด้านแหละ
แล้วก็นำเสนอทุกด้านให้คุณผู้ชมพิจารณาดูนะคะ
แต่ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยรองไก่พอแยกตัวภรรยาออกมาแล้ว

แต่ที่ผมดูคลิปเมื่อสักครู่นี้รู้สึกอะไรรู้ไหม
ที่ชกชาวต่างชาติยังต้องมาห้ามเลย

แล้วก็ไปถามเรื่องเวลารถทัวร์ นะฮะ ครับ